ลูกทุ่งรุ่นเล็กมาต่อกันที่ลูกทุ่งรุ่นใหญ่อย่างพี่ตายอรไทยกันบ้างนะคะ
ต้องบอกว่าเธอคนนี้เนี่ยสวยเฮงปังทุกเวที จริง
และนี่คุณดูดิแต่งตัวสวยเซ็กซี่มารับรางวัลใหญ่
พร้อมกับเปิดใจถึงพระที่คู่จิ้นพี่ไผ่พงศธรเขาเอามาฝาก
จะปังดังถูกรางวัลอย่างที่เขาว่ากันหรือเปล่า
แล้วคู่พี่ไผ่พี่ตายเนี่ยจะมีโครงการไปทำบุญที่ไหนอีกค่ะ
ที่สำคัญเห็นพี่ตายแต่งตัวสวยเซ็กซี่แบบนี้เนี่ย
จริงแล้วพี่ตายเคยใส่สั้นสุดแค่เลยหัวข้าว

สั้นสุดคือแบบเสมอเข่าอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะคุณค่ะอ้าวไม่เชื่อไปหาพี่ตายกันเลยดีกว่า

อืมยังยังบ่มั่นใจ
สั้นสุดบ่ นาสินาสิไต้หัวเขา

ตอนนี้ก็บ่ทันได้มีโครงการหรือมีโปรเจกต์อีหยัง
ต่างคนต่างก็จะช่วยกันอยู่แล้ว
สดร้อนวันก่อนนี้เองค่ะคุณผู้ชม

กับการแต่งชุดไทยเต็มยศ

รำบวงสวงถวายพ่อปู่ศรีสุโธ
และแม่ย่าศรีปฐุมาที่คำชโนธ
ตามที่ได้เอ่ยวาจาในวันที่ไปขอพรเมื่อตอนต้นปี
พอชุดตัดเสร็จประจวบเหมาะกับเวลาที่ลงตัว
พี่ตายก็รีบเคลียร์คิวไปรำถวายตามที่ตั้งใจเอาไว้

หลุดออกมาจากยุคในอดีตเลย

แล้วท่าไร่รำนี่คือสวยงาม
พี่ตายใส่ชุดไหนก็สวย จริงคุณ

ตายแล้วนานจะได้เห็นแบบนี้ก็รู้สึกว่าเออสวยอะ